โลกออนไลน์ได้มีการโพสต์แล้วก็แชร์เรื่องราวเตือนภัยค่ะ
มีผู้ชายคนนึงที่ตำรวจเชียงใหม่บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลอันตราย
ตำรวจกำลังตามล่าตัวอยู่ผู้ชายคนนี้ นายชัยยาตะนาอายุสามสิบเอ็ดปี
ชาวตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
คุณผู้ชมตอนเป็นเยาวชนเคยก่อเหตุฆ่าพ่อตัวเองจนเสียชีวิต
โอ้โหตอนเป็นเยาวชนด้วย ครับ ใช่แล้วถูกจำคุกมาแล้วนะ
พอพ้นโทษออกมามาก่อเหตุทำร้ายและข่มขืนแม่แท้ของตัวเอง
โอ้โห เนี่ยเมื่อสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนี่เอง ครับ
แล้วก็หนีไปค่ะ แม่ของนายชายาไปแจ้งความที่สภแม่โป่ง
โดยมีร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิเสมอเป็นเจ้าของคดีก็นำตัวแม่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
นายชายายังคงหนีอยู่หลบซ่อนตัวอยู่คาดว่าก็วนเวียนอยู่ในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดนี่แหละ
พื้นที่ตรงนี้เป็นป่าเขาค่อนข้างเยอะไงคะ พี่สาวกับแม่ของนายชายาบอกว่ายังหวาดภาวะอย่างหนัก
ต่างหนีไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอแม่ออนไม่กล้าอยู่บ้านตัวเองอะค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสถิตชัยนิตยวัลสารวัตรสอบสวนสพแม่โป่
ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราแบบนี้นะคะว่าตอนนี้ตำรวจพร้อมด้วยฝ่ายปกครองและท้องถิ่น
ประสานไปยังตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
และตำรวจชุดสืบสวนภาคห้าเขาร่วมกันเลยนะคะ
จัดกำลังลาดตระเวนค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอตัวนายชายาแล้วก็มีคนเอาเรื่องนี้มาแชร์กันในโลกออนไลน์
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านที่ทางสำนักงานตำรวจภาคห้าได้สร้างเอาไว้สำหรับผู้ยากไร้ให้มาอยู่อะค่ะ
แล้วก็เขาก็ไปอยู่กันที่นี่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุนี้บ้านนี้ก็เลยร้างนะ
ไม่มีคนอยู่ตอนนี้เพราะว่าแม่กับพี่สาวไม่กล้าอยู่แล้วอะค่ะ
ยังจับตัวในชายาไม่ได้ก็กลัวว่ามันจะย้อนกลับมาทำร้ายอีก
ดังนั้นตอนนี้นายชายาคนนี้ถือเป็นคนอันตรายนะคะคุณผู้ชม
ขโมยปืนแก๊ปยาวของชาวบ้านไปด้วยค่ะเคยก่อคดีมากมายอย่างที่บอกนะคะ
เคยฆ่าพ่อตัวเองอย่างโหดเยี่ยมทั้งที่ตอนนั้นยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
โทษออกมาก็มาทำร้ายมาข่มขืนแม่และข่มขืนพี่สาวแท้ของตัวเองด้วยนะคะ
น่ากลัวมากน่ากลัวจริงโอ้โหมีคนแบบนี้อยู่ในโลก
แล้วก็ยังหนีอยู่อะค่ะคาดว่าหนีไปอยู่ในป่า
ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้โอ้โหเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันนะคุณผู้ชม
ลาดตระเวนตามหาไล่ล่าบุคคลอันตรายคนนี้นะคะถ้าใครมีเบาะแส
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปได้ตำรวจเชียงใหม่บอกเลยว่าคนนี้คือบุคคลอันตรายค่ะ
ฆ่าทั้งพ่อข่มขืนแม่ทำร้ายพี่สาวด้วยโอ้โหมาครบเลยใช่ค่ะนะครับ